สวัสดีครับ ตอนนี้หลายพื้นที่คงได้ชุ่มฉ่ำกับสายฝนที่โปรยปลายลงมานะครับ
ซึ่งก็ตามที่กรมบุตุประกาศนะครับยังคงต้องระวังอย่างต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นเดือนนี้เลยนะครับ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับนี่คือลักษณะการก่อตัวของฝนที่เข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเรา
จะสังเกตว่ากลุ่มฝนมีการเคลื่อนที่มาจากทางฝั่งตะวันตกเฉียงใต้
เป็นมรสุมฤดูฝนพัดเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่อง
ดังนั้นในระยะนี้เนี่ยนะครับความชื้นก็จะค่อยเข้ามาสะสมในบริเวณตอนกลาง
ส่วนใหญ่บริเวณพื้นที่ภาคกลางครับฝนจะตกในช่วงเย็นเป็นต้นไป
และหลังจากนั้นก็จะมีการกระจายตัวอย่างต่อเนื่อง
นี่คือกระแสลมนะครับที่เข้ามามีบทบาทจะสังเกตว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับพัดเข้ามาปกคลุม
แล้วก็ถ้าหากเราดูการคาดการณ์หลังจากนี้เป็นต้นไป
ไปถึงสุดสัปดาห์ก็จะพบว่ากระแสลมนี้แรงต่อเนื่อง
นั่นก็หมายความว่าสามารถที่จะนำเอาความชื้นเข้ามามีบทบาทกับบริเวณตอนกลางมาก
คือนี่คือช่วงสุดสัปดาห์นะครับจะสังเกตว่ากระแสลมแรงเลยทีเดียว
ดังนั้นในช่วงตั้งแต่กลางสัปดาห์เป็นต้นไป

เช่นเดียวกันนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
กระแสลมแรงแบบนี้ก็จะต้องระวังการออกเรือหน่อย
โดยเฉพาะเรือเล็กเพราะว่าคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ดังนั้นจุดที่มีฝนฟ้าขนองอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนนะครับต่อเนื่องไปจนถึงช่วงวันพุธ
ก็จะพบว่าฝนส่วนใหญ่ไปออกันอยู่บริเวณตรงนี้ก็คือในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันตอนบน
นี่ครับการคาดการณ์สถานการณ์ฝนตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์
จะสังเกตว่ากลุ่มฝนจะไปออกันส่วนใหญ่

บริเวณทางตอนบนของภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานตอนบนไปออกันอยู่เยอะเลยทีเดียว
ดังนั้นชาวเหนืออีสานตอนบนหลังจากนี้คงต้องบริหารจัดการน้ำให้ดีหน่อยนะครับ
เพราะว่าฝนตกสะสมนานแบบนี้อาจจะทำให้เกิดเรื่องของภัยทางธรรมชาติตามมาด้วย
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ